มาทางนี้ค่ะคุณสองคนค่ะรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สมัยนี้การศัลยกรรมโอ้มันเป็นเรื่องธรรมดา

เหมือนตัวแม่ในวงการบันเทิงไงเรารวบรวมมาให้แล้ว
เขาบอกเลยผลลัพธ์สวยก็ที่หน้าฉันไงจ๊ะ
ดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่ามีใครบ้าง

คนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่พี่บุ๊กโกะนะคะ
หรือว่าร่างสองก็คือน้องแบมบี้
เปิดทัวร์ศัลยกรรมมาแล้วหลายปีค่ะ
ทัวร์ที่ว่าก็คือการพาบินไปอัพหน้าใหม่ที่ประเทศเกาหลีเลยนะคะ

ค่ะ อัปเดตทุกซีซั่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ

แต่ว่าล่าสุดเจอตัวจริงสวยมากนะ
ดูดีละมุนละมัยนวลเนียนไปหมด

รวมถึงสมาชิกสาวในบ้านด้วยทั้งคุณแม่ทั้งพี่สาวทั้งน้องสาว
ล้วนแล้วแต่ผ่านการเสริมความสวยมาผ่านมิดหมอมาทั้งนั้นเลย
นะคะเออที่ถ้าผลลัพธ์ไม่ดีจริงเนี่ย
คงไม่กล้าชวนคนทั้งบ้านไปทำดูนะ
แถมยังได้รางวัลทูตการท่องเที่ยวแล้วก็ความงามศัลยกรรมปีนี้มาครองด้วย
ธรรมดาที่ไหน ก็เหมาะสมกับเขาจริงๆนะคะ
เช่นเดียวกันกับลูกทุ่งสาวใบเตยอาสยามค่ะ
กับการตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตก็คือทำตาสองชั้น
แม่ใบเนี่ยเขาเป็นสาวหมวยแต่ว่าผิวเข้มนิดนึงสไตล์สาวใต้นะ
คือเหตุผลจริงแม่บอกว่าตาของแม่ไม่เท่ากัน
ช่างแต่งหน้าก็ทักมาตลอดเพราะแต่งหน้ายาก
ก็เลยตัดสินใจทำกับคลินิกที่เธอร่วมทุนทุ่มงบไปกว่าแปดหลักคุณผู้ชม
แล้วก็เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อกลางปีนี้นี่เองค่ะ
หลังจากที่ทำมาแล้วนั้นฟีดแบ็คดีถูกใจฝุดไปเลย
เป็นเครื่องการันตีให้กับลูกค้าที่จะไหลเข้ามาสู่คลินิกศัลยกรรมของเธออีกด้วยจ้า
และคนล่าสุดนะคะที่เพิ่งเปิดตัวธุรกิจทัวร์ศัยกรรมนั้นก็คือ
คุณแม่ลูกสองสุดสวยคุณกุ๊บกิ๊บ

ตามในโซเชียลต้องบอกเลยนะคะว่าคือตัวเธอเองไปทำอะไรมา

เปลี่ยนรู้จักก่อนหน้านี้นะคะเป็นสาวสายฝอเป็น career girl แบบไม่เขินอายค่ะ
แล้วเจ้าตัวก็ออกมาเฉลยเองเลยนะคะว่าที่สวยผ่องเป็นยองใยเช่นทุกวันนี้

จากที่เคยทำจมูกมาเมื่อสิบกว่าปีก่อนค่ะ
ผ่านมาสี่ปีเธอบอกนะคะว่าหลายคนเห็นผลลัพธ์แล้วถามกันมาเยอะค่ะ
เพราะอยากให้ทุกคนได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ